และสำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเป็นเหตุการณ์ทะเลาะ
กับคนขับรถแท็กซี่กับผู้โดยสาร
แต่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับแท็กซี่คือการโบกแล้วไม่ไป
ให้เหตุผลต่างนานา
อันนี้เป็นข้อร้องเรียนสูงที่สุดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จากการเก็บสถิตินะครับแต่เหตุผลก็อาจจะไปส่งรถ
หรือว่าไปไม่ทันเดี๋ยวต้องอย่างนู้นอย่างนี้
รถติดเส้นนั้นรถติดเติมแก๊สอะไรก็ว่าไปนะคะ
ทำให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี อยากจะทราบเรื่องนี้ครับ
ไปโบกเองเลย ไปยืนโบกข้างถนนเลย
โบก พอขึ้นรถไปก็ไปถามเขา จอด
บอกว่าเวลาที่ชั่วโมงเร่งด่วนหรือว่าปฏิเสธผู้โดยสารนี่เขามีเหตุผลอะไร
ไปถามแท็กซี่เลย ไปดูพร้อมกันค่ะ ครับ
ทีมข่าวเรียกแท็กซี่จากถนนวิภาวดีรังสิตไปปากคลองตลาด
ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกา
เรียกเพียงครั้งเดียวก็ได้ขึ้นรถ
จึงมีโอกาสพูดคุยกับคนขับได้ความว่า
เหตุผลหลักที่แท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร
คือเส้นทางที่จะไปมีการจราจรที่ติดขัด
ไม่คุ้มกับระยะและเวลาที่เสียไปกับค่าโดยสารที่จะได้
ส่งแล้วหาผู้โดยสารไม่ได้อย่างเงี้ย อืม มันก็พอส่งปั๊บมันก็ติดแงกแงกแงกแงก จุดหมายต่อไปทีมข่าวเลือกไปที่ประตูน้ำ
จุดที่ขึ้นชื่อว่าติดอันดับรถแท็กซี่ไม่ยอมรับผู้โดยสาร
ซึ่งคนขับแท็กซี่ที่มาส่งเล่าว่า
เพราะแท็กซี่แถวนั้นชอบวิ่งเฉพาะในเมือง
หาลูกค้าที่เลือกจุดหมายไปยังจุดสำคัญในเมือง
และที่สำคัญคืออยากรับแต่ชาวต่างชาติ
และเห็นด้วยกับบทลงโทษของกรมการขนส่งทางบก
เพราะมองว่าทำให้เสียภาพลักษณ์ของแท็กซี่อีกหลายคัน
ที่ไม่ปฏิเสธผู้โดยสาร
ตอนนี้เขามองแท็กซี่นี่ไม่ดีเลย
ว่างั้นเถอะ

เขาตั้งตั้งใจทำมาหากินก็เยอะนะ
พอมาถึงประตูน้ำก็ได้เจอกับคนที่ถูกแท็กซี่ปฏิเสธ
ซึ่งยืนเรียกมาเกือบครึ่งชั่วโมง
หนูเคยเจอ เพราะหนูต้องไปสนามบินบ่อยหนูไปส่งไอ้ฝรั่งเลยค่ะแล้วส่วนมากไม่ไป เขาให้

เหมาไป อ๋อ บ่อยไหมครับเจอบ่อย
โอ้โคตรบ่อยเลยพี่แล้วหนูโบกรถหนู
เคยเจอคันไหนดีๆสักคันคันไหนดีนี่หนูให้ทิปเลยนะ
จะใช้บทลงโทษขั้นสูงสุดทุกกรณี

เอาเปรียบหรือปฏิเสธผู้โดยสาร

เราดำเนินการโทษสูงสุดทุกกรณี

ปฏิเสธผู้โดยสารนะฮะปรับไม่เกิน หนึ่งพัน เราปรับ หนึ่งพัน นะฮะปรับ

คือการวันที่มารายงานตัวแล้วก็อบรมเนี่ย
ก็ไม่สามารถทำมาหากินได้อีกหนึ่งวัน
แม้ว่าภาครัฐจะเข้มงวดกับการตรวจสอบ
และเอาผิดแท็กซี่ที่ทำผิดกฎหมาย
แต่คนขับแท็กซี่เองก็ยอมรับว่า

มีโอกาสถูกแท็กซี่ปฏิเสธบ่อยที่สุดคือ
ย่านสุขุมวิท ทองหล่อ ตรอกข้าวสาร และประตูน้ำ
ส่วนช่วงระยะเวลาที่จะปฏิเสธ
คือระหว่างเวลา สิบห้า นาฬิกาถึง สิบหก นาฬิกา
เพราะต้องรีบนำรถไปส่งเข้าอู่
และช่วงเย็นที่รถติดเป็นเวลานาน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

สุขุมวิทย์ทองหล่อเข้าสารประตูน้ำ สิบห้านาฬิกา
เป็นต้นไปเป็นช่วงเวลาที่เสี่ยงอย่าเรียกรถแท็กซี่
เอางี้ เราไม่ต้องไปไหนตอนบ่ายสามถึงบ่าย